สำหรับนิวชัยพลอันนี้ความรักมีอุปสรรคนิดนึง

คือของนิวบอกว่าต้องทนคิดถึงแฟน

เนื่องจากว่าฝ่ายหญิงต้องไปเรียนต่อที่ต่างประเทศ

กระทบชีวิตรักอยู่เบาอยู่เหมือนกัน
แต่พอหวานใจเรียนจบกลับมาเมืองไทยค่ะ
นิวก็บอกว่ายังมีโอกาสได้เจอกันน้อยเหมือนเดิมอีก

ว่าเวลาเนี่ยยังเป็นปัญหาในเรื่องของหัวใจสำหรับคู่ของเขามากๆเลยค่ะ เขาเรียกว่าอาจจะไม่ได้ถ้าไปเจอกันก็มีแวบๆแวบๆอะไรเงี้ยมันก็เหมือนไม่ได้เจอหรอกไม่ได้เจอกันมาปีนึงอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องก็ต้องมีปรับกันอยู่แล้วยังไม่ได้ยังไม่ได้
คิดยังไม่ได้วางแผนแบบจริงจังขนาดนั้นก็ค่อยๆปรับให้ได้ก่อนพอปรับได้ปุ๊บก็ก็ก็ว่าจะจะคิดตอนนั้นอะไรเงี้ยครับไม่รู้ว่าจะพร้อมจะอะไรขนาดไหน อะไรอย่างเงี้ยมันก็มันก็หลายๆส่วนหลายๆส่วนน่าจะทั้งคู่นะทั้งคู่แหละครับผมว่าทั้งคู่แหละก็ยังไม่
เคยคุยกันแบบจริงจัง เข้าใจนะ
ระยะความห่างอาจจะทำให้อีกคนนึงคิดไกลได้
เพราะฉะนั้นยิ่งห่างก็ต้องยิ่งคิดถึงกันมากขึ้น

เป็นกำลังใจให้ทั้งจูนแล้วก็ทั้งแฟนด้วย